เป็นภาพที่ได้มาจากกล้องหน้ารถของรถตำรวจสภ.ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
กำลังนำตัวผู้ต้องหากลับไปโรงพัก
แต่มันเป็นจังหวะที่โอ้โหเป็นภาพฝั่งตรงกันข้าม
เห็นเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบเต็มพอดีเลยค่ะ

แล้วภาพที่เห็นก็คือ ชนรถจักรยานยนต์ของตำรวจนะคะ

แล้วก็ตามไปตามรถกระบะที่ขับชน

เห็นพอดีจังหวะพอดีจริง
ช่วงบ่ายสามโมงนะคะบนถนนในเขตเทศบาลชะอวด
กล้องหน้ารถตำรวจสพชะอวดจับภาพวินาทีอุบัติเหตุได้ค่ะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับดาบตำรวจสายตรวจสองนายสภ.เดียวกัน
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ลงมาจากสะพาน
แล้วอยู่ดีรถกระบะที่ขับตามหลังมา
คือขับพุ่งเสยท้ายเขาเต็มแบบไม่เบรกเลย
แล้วก็ลากทั้งรถทั้งคนไปไกลยี่สิบห้าเมตรได้นะคะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่ได้ภาพพอดี
โอ้โหเนี่ยค่ะพอเห็นภาพใกล้
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถตำรวจ
ที่กำลังจะนำตัวผู้ต้องหาไปโรงพัก
เห็นแบบโอ้โหแล้วก็ได้ยินเสียงทุกคนในรถ

กลับรถไปช่วยเพื่อนตำรวจด้วยกัน
จากคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็จะเห็นภาพลักษณะแบบเมื่อสักครู่
แล้วก็นี่ค่ะภาพของเจ้าหน้าที่
ตำรวจที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วโดนกระบะชนแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ก็ต้องส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
สองนายที่เจ็บก็คือดาบตำรวจวรเมธเหรียญไกร
คนนี้คือคนขี่รถจักรยานยนต์มีแผลถลอกที่ข้อศอกขวา
ขาทั้งสองข้างที่ไหล่ขวาที่คางก็คางแตกนะคะ
นี่ค่ะแต่ว่ายังชูสองนิ้วได้ บาดเจ็บเล็กน้อยไม่มากนัก
ส่วนคนซ้อนดาบตำรวจไมตรีคงแก้ว
มีบาดแผลที่ไหล่ซ้ายเข่าซ้ายข้อเท้าขวาและข้อศอกนะคะ
ทั้งคู่อาการปลอดภัยแล้วทั้งคู่นี่ค่ะ ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
คนขับรถกระบะที่พุ่งชนชื่อว่านายหัทชัยอายุ๔๐
ก็ไม่ได้หนีไปไหนเพราะว่าตำรวจก็กลับรถแล้วก็ไล่ตามไปด้วยแหละ
ก็เนี่ยได้พอดีถึงรถกระบะพอดีหนีไปไหนไม่พ้น
สุดท้ายคนที่ขับรถกระบะผู้จาวกไปวนมาค่ะ
ตำรวจพาไปโรงพักเลยไปตรวจหาสารเสพติด
ไปตรวจปัสสาวะปรากฏว่าปัสสาวะม่วงคุณผู้ชม
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็ไปดูอาการตำรวจทั้งสองนาย
ที่อยู่โรงพยาบาลชะอวดนะคะ ดาบตำรวจวรเมธคนขี่รถ ครับ
จักรยานยนต์ชูสองนิ้วนะคะอาการดีขึ้นแล้ว
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าระหว่างที่ขี่รถออกไป
ชะอวดนะคะ จะมีช่วงจังหวะลงสะพานลงสะพาน
รู้สึกเหมือนมีอะไรมากระแทกด้านหลังแรงมากนะคะ
แทกปุ๊บสลบไปเลยไม่รู้ตัวเลยรู้ตัวอีกทีคือเพื่อนตำรวจ
ที่ขับรถตำรวจมาเจอแล้วเข้ามาช่วย เขาบอกว่าเขาแบบ วูบไปเลยอะ อ่า
ดับจอหายไปเลยอะจอดับไปเลยอะ สิ่งที่กระแทกก็คือนี่แหละ
ถูกรถชนคือรถมากระแทก ก็เลยเชื่อว่าที่รอดปลอดภัย
เพราะพุทธคุณของพระมเหสวนวัดสุธาวาสจังหวัดปฐุมธานีด้วยนะคะ
ครับ ที่ห้อยติดตัวไว้ตลอดเวลาแล้วก็ตลอดเวลาที่รับราชการตำรวจ
เกือบยี่สิบแปดปีก็ยึดมั่นทำความดีไม่เคยปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เชื่อว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้รอดปลอดภัยค่ะ
รู้สึกว่ามันวูบไป เหมือนมีอะไรมาเหมือนมีอะไรมากระแทกแรงแรงนะครับ
เออ วูบไปเลย เออ ตื่นขึ้นมาอีกทีเอ้า ครับวูบ ไม่รู้สึกแหละ
ลุกขึ้นยืนพอดีเขาเรียกใต้เต๊กอะไรมาเนี่ยมารับใช่ไหม
ครับ ผมลุกขึ้นยืนก็มองดูอะรถต้อขาดนี่นะ อืม
แล้วก็รอพอแกก็มาปฏิเวทพอดีนะแกก็จะบอกว่านั่งนั่งน้องนั่งนั่ง
น่าจะไม่รอด ใช่ครับ
ก็ไม่ได้ตกใจอะไรหรอกแต่ว่า

อืม คิดว่าเป็นความโชคดีของเราด้วย ครับผมใช่

ส่วนดาบตำรวจไมตรีก็ปลอดภัยดีค่ะ
นี่นะคะก็คนนี้นะคะก็ปลอดภัยดีเหมือนกัน
ก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุห้อยพระเหมือนกัน
คือพระอุปัชยสุขวัดสุขาสิทธาราม
พกติดตัวไว้ตลอดค่ะโชคดีที่รอดมาได้
โชคดีที่รถกระบะไม่ได้ลากร่างของเขาไปกับถนน
แต่เป็นลักษณะของการชนกระเด็น
แล้วคนขับหยุดรถพอดี

ก็เลยอยากจะฝากคนที่ใช้รถใช้ถนน

นึกว่าเป็นเสียงอะไรสักอย่างนะตอนแรกนะ

ปุ้มก็ ตอนนั้นตั้งสติไม่ได้นะจำไม่ได้เลย

ครับแล้วมารู้สึกตัวเมื่อไหร่ ก็ สัก
ประมาณสัก สี่นาทีได้

ตอนนั้นยังยังลุกขึ้นได้ปกติครับ
หน่วยกู้ภัยมาก็ขึ้นรถ
แต่พอจะลงนะลงไม่ได้แล้ว

ครับ แล้วก็ก็บอกว่าจะมีวีดีโออยู่แต่ไม่ค่อยกล้าดูครับเพราะท่านสุขครับ

ผมว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดครับผม

แต่ว่ามันมันโดยบังเอิญนะครับแต่ไม่เป็นไร
ออกทำงานติดตัวตลอดไปไหนมาไหนก็ ติดตัวตลอด
ในรถจะมีพระท่านสุขหมดเลย ติดตัว
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
ไปคุยกับในพลึนปานจีนนายกเทศมนตรีตำบลชะอวด
ก็ได้ข้อมูลมาว่าพื้นที่ตรงนี้จุดนี้อุบัติเหตุบ่อย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะเมาแล้วขับ
แล้วก็ขับเร็วอะค่ะมันเป็นช่วงลงสะพานพอดีด้วย
นี่ไงค่ะพอลงปุ๊บบางทีแบบ
ยิ่งแบบยิ่งเร็วขับเร็วลงสะพานมันยิ่งแรงส่งเยอะอะค่ะ

พี่น้องที่ขับรถจักรยานยนต์ก็ดี
เทศบาลตะบนชะอวดก็ต้องช่วยกันระมัดระวัง
เคารพกฎจราจร นะครับผมมีไฟแดงอยู่ สามสี่ จุด
นะครับก็ขวากน้องน้องวัยรุ่นส่วนมากเป็นวัยรุ่นเป็น
น้องนักเรียนนะครับใช้ การขับขี่โดยประมาท
นะครับไม่รู้จักรับผิดชอบ ชีวิตตัวเองกฎระเบียบจราจรนะครับ
คนคนข้างหลังก็จะลำบากก็เนี่ยครับพอโดนแล้ว
เราไม่ได้ว่าว่าลูกใครเมียใครหลานใครแต่ถ้าเราเดินพับเนี่ย
มันจะเกิดการ สูญเสีย
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะแม้ว่ารถกระบะจะไม่ได้เบรก
ก่อนชนเลยเนี่ยนะคะแต่คนขับรถกระบะอ้างว่าไม่ได้มีเจตนา
แต่ตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายกลายเป็นว่าปัสสาวะม่วงด้วยนะคะ
ครับ สี่ข้อหาค่ะเสพยาเสพติดนะคะขับรถขณะเสพยาเสพติด
ขับรถประมาทเฉียวชนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหายนะคะ
ก็กระทำประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายเนี่ยค่ะ
สี่ข้อหานี้ตามหน้าจอเลยนะคะ ถ้าพบว่ามีเจตนาอื่น ครับ
พยายามฆ่าไหมอะไรไหมเนี่ยก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอืม